แต่ตัวนี้ถ้าคุณเห็นแล้วคุณจะต้องอุทาน
เห็นแล้วจะต้องอุทานว่า

จะต้องบอกโอ้โอ้
มันใหญ่มากมันจะใหญ่อะไรขนาดนี้ตอนแรกอะคุณรู้ไหม
มองผ่านดิฉันคิดว่าเป็นแบบตุ๊กตา

เดี๋ยวนี้ก็มีไงเขาทำตุ๊กตาออกมาหลายแบบ
แต่ มันตัวจริง
เหรอ คะตัวปลอมนะ คุณแล้ว แล้วจะ ต้องเรียกกู้ภัยมากี่คนเพื่อจับเจ้าเจ้าตัวนี้

แล้วคุณดูสังเกตมีสุนัขอยู่ในบ้าน อยู่ข้าง ในไอ้

แต่มันเห่าอยู่ในบ้านมันไม่ออกมา

มันจะรู้สึกว่ามันเห่ามันมันกล้าแต่ให้ออกไม่ออก
ตัวเงินตัวทองนี่เหมือนมอบตัวนะเอาจริง
เหมือนยอมจำนน คือด้วยความว่า ยืนแนบกำแพงยอม
ฉันคิดว่ามันตัวใหญ่มันควรจะเคลื่อนที่ได้ช้าอยู่แล้วนึกออกไหม
แต่มาขนาดนี้จราเข้ยังร้องขอชีวิตเลย

ตัวใหญ่มาก
จราเข้บอกโอ๊ยไม่น่าเกิดเป็นจราเข้แล้ว
ตัวใหญ่พอกับจราเข้เลยนะ
จัดอันดับนี่คือยกให้อันดับหนึ่งเลย